บิ๊กโจ๊กแถลงกรณีที่ถูกตรวจค้นบ้านดังนั้น
เดี๋ยวไปฟังเสียงบิ๊กโจ๊กกันเลยนะครับ นะครับเพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บ
นัน นะแล้วผมมีแต่ปราบพวกนี้นะครับนะแต่ว่าวันนี้การค้นบ้านผมไม่เป็นไร
มีหมายค้นผมต้องไปตามคำสั่งศาลนะครับนะแต่ว่าผมจะเรียนก่อนว่าการขอหมายค้นวันนี้เป็นการขอหมายค้น โดยไม่ปกติ นะเพราะไม่ได้บอกศาลว่า
เป็นหมายค้น ค้นพลเอกสุรเชษฐ์ นะทั้งที่ผมก็อยู่บ้านนี้มาตลอด
ก็เป็นญาติผมนะก็เป็นญาติผม
แต่ถามว่า คุณไม่บอกศาลว่าค้นบ้านบ้านผม

ไม่มีใครรู้ว่าเป็น

ผลในการขอเข้าค้นเหรอคะว่าค้นเพราะว่าเกี่ยวข้องกับอะไรอะค่ะบิ๊กโจ๊ก ก็
เอ่อ คือที่เขาบอกว่าค้นเพื่อพบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ

ผมต้องอธิบายว่าถ้าจะค้นบ้านผม
มันต้องบ่อสาว่าเป็นบ้านของพลเอกสุเชษ

แต่นี่ศาลเขาก็ไม่รู้

ศาลเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผม นะครับนะ
ผมถามว่าการจะค้นบ้านรองผบตรเนี่ย

วันนี้ยังไม่มีความผิดเกี่ยวกับผมเลย

นะ ครับบ้านทั้งห้าหลังเป็นชื่อของของท่านเลยไหมครับหรือว่า
เป็นชื่อชื่อสี่หลังเป็นเป็นชื่อญาติผมเอง

ผมอยู่แล้วก็ลูกน้องเก็บของนะครับ
นะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคำสั่ง
ท่านทราบหรือยังว่าใครเป็นคนสั่งให้เขาค้น

นะครับนะ ที่บอกว่าที่บอกว่าเป็นการเมืองทาง

จะแต่งตั้งผบตรไหมฮะ
อันนี้ผมไม่ตอบแต่ท่านก็ไปดูแล้วกันว่า

นะครับ นะครับ
ทางการเงินมันก็ไปเกี่ยวพันกับตำรวจเยอะนะครับ
ก็กำลังจะมีการออกหมายจับตำรวจหลายคนนะครับ
มีการเข้าค้นอีกหลายส่วน
มันก็ธรรมชาตินะครับมันก็ต้องต้องรับแรงกดดันแบบนี้
แต่ถามว่าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำนะครับ

ว่าตำรวจมีความขัดแย้งกันภายในจริงๆ
ก็ผมก็บอกว่ามันเป็นการเมืองภายในตร.
ท่านท่านเชื่อไหมว่า วันนี้จะค้นบ้านรองพบได้

แต่ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
ผมก็ต้องต่อสู้ไปตามสิทธิ์นะครับ
ผมผมก็ต้องว่าไปตามกระบวนการใครใคร

ผมก็ต้องดำเนินคดีอาญา

ใครไปขอหมาย แล้วไปหลอกศาล
ก็ต้องไปดูว่า ทำโดยสุจริตหรือเปล่า

นะว่าเขารู้ไหมว่าเป็นบ้านพลเอกสุเชษ
ศาลก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
นะเพราะฉะนั้นการจะค้นบ้านผมเนี่ย
ก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อค้นค้นบ้านของพลเอกสุเชษ

แล้วก็ต่อมาก็ออกไปแถลงว่า
เฮ้ยมีผมเกี่ยวข้องกับเว็บ
ถูกไหมครับอย่างนี้มันจะเป็นธรรมที่ไหนนะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ เป็นการการดิสเครดิตนะครับ

แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บรรทอนการการทำงานนะครับ

วันนี้ก็ เจอมาเยอะแล้วนะครับนะ
คือต้องเรียนว่าผมเนี่ยทำงานเยอะนะครับ

คนนะครับนะเอ่อนะครับ

มันก็ไปไปขัดผลประโยชน์คนหลายส่วน

แต่ว่าส่วนลูกน้องถูกจับนะ
เราก็ต้องต้องดูแลเขานะ

ลูกน้องแต่ละคนก็ต้องไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
คือถ้าลูกน้องแสดงความบริสุทธิ์แล้วผ่านได้

คดีนี้ท่านเคยทำคดีอื่น

หมายว่าอันไหนที่ทำถูก

คือก็ฟ้องได้หมดนะครับนะแต่มันก็ต้อง
คือต้องเข้าใจว่าเราไปทำหน้าที่แบบนี้นะครับ
เราไปทำงานแบบนี้ถามว่ามีใครบ้างจับตำรวจ
จับข้าราชการมันไม่มี
เพราะว่าอย่าลืมเราไปจับเขาซึ่งรู้กฎหมายมากนะครับ
เพราะเราก็ต้องมีความละเอียดรอบครอบ
แต่ว่าวันนี้ เมื่อมีการดำเนินการกับชุดทำงานเรานะครับ
เราก็ต้องต้องดูว่า อันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ
แต่ว่าเหมือนกันการค้นบ้านผมก็เพื่อจะให้ผมเสียเครดิต
ก็ไม่เป็นไรนะผมก็แสดงผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้วนะครับ

มีกระแสข่าวนะครับว่าที่บ้านมีการจ่ายค่าไฟ

คืออย่างนี้ผมต้องเรียกว่าไอ้คนจ่ายค่าไฟก็ไม่ใช่ก็คือ
คนจ่ายค่าไฟก็คือเป็นลูกน้องผมนะผมก็
ผมก็ให้เงินเราไปรองพบเราจะมานั่งจ่ายได้ไง
เราก็ให้ให้เด็กเอามึงไปจ่ายไปจ่ายมันมันไม่กี่ตังค์เองนะ
ไฟก็หมื่นกว่าบาทเองนะครับมันมัน
คำว่าจ่ายค่าไฟบ้านผมมันผมไม่ได้ให้เจ้าของเว็บพนันมาจ่ายให้
ถูกไหมครับนะเออถ้าถ้าถ้ามีเส้นเงินเข้ามาที่ผมเป็นสิบล้านยี่สิบล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือห้าล้าน
อย่างนี้ว่าไปอย่างหนึ่งแต่การจ่ายค่าไฟเนี่ย
เหมือนเหมือนผมเป็นรองผบผมไม่มีเวลาหรอกนะครับ
ผมก็ให้ลูกน้องไปจ่ายนะครับก็ให้ลูกน้องไปจ่าย
ลูกน้องมันไปจ่ายก็มันก็ไปจ่ายค่าไฟแทนเราแค่นั้นเอง
เจ้าของเว็บพนันคนหนึ่งในงานเลี้ยงเลยนะครับตรงนี้ คืออย่างนี้นะ

ว่ามันมีการเอาภาพไปลิเครดิตผมตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ว่าผมก็เฉยคือผมต้องเรียกว่าวันนั้นเนี่ย
มันเป็นวันเลี้ยงเลี้ยงลูกน้องนะครับ
เลี้ยง ผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัว
แต่ว่าใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับ
ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียกว่าผมไม่รู้จัก
แล้วผมก็ไม่ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ
นะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราเป็นตำรวจนะครับนะ
เราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับ
แต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับมันก็มีแค่นั้นนะครับ
มีภาพบางภาพที่เป็นลูกน้องคนสนิทของท่านไปมีภาพนั่งกอดผู้หญิงคนดังกล่าว
นี่นะผมผมเห็นแล้ว อันนี้ ก็ต้องตอบให้ได้ว่า
เฮ้ย ลูกน้องก็ต้องไปตอบให้ได้ว่าเฮ้ยคุณเสนียเขาเนี่ยคุณเกี่ยวพันกับเขาแค่ไหน
ใช่ไหมครับมันไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องต้องไปตอบ
คืออย่างนี้เราไม่มีสิทธิ์รับรู้หรอกว่าลูกน้องเราไปทำอะไรกันบ้าง
ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าลูกน้องเราทำไม่ดีก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
แต่ว่าเราเนี่ยต้องต้องยืนตัวตรงนะต้องเป็นแบบอย่างให้กับลูกน้องนะครับคือ
คือถ้าลูกน้องนิ้วไหนร้ายก็ต้องตัดนะนิ้วไหนร้ายก็ต้องเอาทิ้งไปนะครับ
มีความผิดปกติของลูกน้อง เพราะค่อนข้างจะสนิทสนมกันนะครับ
ไม่ก่อนหน้านี้มีรู้มาบ้างไหมครับ?
เรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมครับ เรื่องนี้มันก็มีมีรู้อยู่แล้วว่ามันมีการไปไปไปตรวจเช็คไปอะไรต่างๆผมรู้อยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าแต่เพียงแต่ว่าผมก็เรียนตรงผมไม่ได้ไปสนใจนะ
เพราะถือว่ามันเป็นเรื่องของของเด็กก็ว่าไปนะ
เด็กทำงานจะไปขัดแย้งกันหรือไม่ขัดแย้งว่าไป
แต่ว่าวันนี้มันลามมาถึงผม ถูกไหมมันลามมาถึง
สึกท้อแท้ ในในตลอจะท้อแท้ไหม
ผมไม่ได้ท้อแท้ถามว่าวันนี้เราเรายึดหลักว่าเราทำงานให้ประชาชน
เราทำงานให้สังคมนะครับผมก็ยังยังออกมาทำงานตามปกตินะฮะ
คือถามว่าการเป็นนักเรียนร้องตำรวจเขาก็มีอุดมคติอยู่แล้วว่า
ทนต่อความเจ็บใจนะครับไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากนะครับ
เพราะฉะนั้นเราถูกหล่อหลอมมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องรับแรงเสียดทานให้ได้นะครับนะ
ถ้าเราถ้าเราคิดจะอยู่นิ่งเฉยเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ก็อยู่รอเก็บนี้เก็บตัวนะครับนะแล้วก็รออาวุโสไป
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยจะกระทบกับกับงานกับคดีที่ท่านทำมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ที่มีการปราบเว็บพนันออนไลน์มีการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างเงี้ย ก็
ก็ไม่กระทบอะครับเพราะว่าผมก็ยังมีอำนาจหน้าที่ทำตามปกตินะครับ
ผมก็ยังไปจับอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคือวันนี้มันผมไม่ได้มีความผิดนะครับนะ
มันยอมรับว่าเป็นลูกน้องใกล้ตัวผมโดนนะครับแต่ลูกน้องก็ต้องมีพิสูจน์ให้ได้นะครับ
วันนี้ ตราบใดก็ตามนะครับที่มันเป็นการแจ้งข้อกล่าวหา
ผมนี่จะพูดจะสื่อตลอดเวลาว่าตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับวันนี้เราต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะครับ
ลูกน้องก็ต้องไปต่อสู้คดีเอานะคุณก็ต้องไปชี้แจงให้ได้ว่า
ไอ้เส้นเงินที่มันมาที่คุณเนี่ยคือเส้นเงินของอะไร นะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้เส้นเงินพวกนี้เนี่ยมันไม่มีมันเกี่ยวกับผมหรอก
เพราะผมไม่เคยโอนเงินไปให้ใครนะครับผมก็ใช้จ่ายค่าไฟก็ให้เหล็กไปจ่ายนะครับนะ

ตอนนี้มือทำงานแต่ละคนถูกจับกลุ่มหมดแล้วตอนนี้ท่านดำเนินการไงต่ออะไรอย่างนี้
คือเดี๋ยวเขาก็ประกันตัวมานะครับก็ประกันตัวมาก็ต้องสู้คดีไป
มันก็เหมือนผู้การชมบุรีต่างนะครับเขาก็ประกันตัวมาเขาก็ทำงานปกตินะครับ
ก็ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปนะครับนะก็คดีก็ต้องทำกันต่อ
คดีไหนยังรับผิดชอบอยู่ก็ต้องทำมันต่อนะครับ
นะ แล้วตามข้อมูลหัวหน้าชุด พี ซี
เป็นเจ้าของเว็บไซต์พนัน มองยังไงครับ อืมก็
คืออย่างนี้ วันนี้การที่เข้าไปให้การอย่างนี้
เขาไปให้สัมภาษณ์ได้นะครับแต่ต้องดูว่าเอ่อ
การไปพูดอย่างนี้มันกระทบสิทธิ์ของเขาไหม

อันนี้มันอยู่ขั้นตอนการแจ้งข้อเก่าหานะครับนะ
แต่ว่าตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีการแจ้งข้อหา

ไม่มีการดำเนินคดีไม่มีไม่มีสารพิพากษานะครับ
นะ ท่านมองว่าเป็นใบสั่งจากใคร

อดีตผู้การชลบุรีก็จะไปแจ้งความท่านกลับอีกครับ
ก็มันก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ

การให้สัมภาษณ์สดของบิ๊กโจ๊กณขณะนี้เลย
พูดถึงเรื่องของการตรวจค้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ

แล้วก็ไม่มีเส้นเงินที่เกี่ยวกับผมเลย

เพราะว่ามาค้นบ้านรองพบตร.